นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขันฟุตบอลสี่เส้าที่จีนค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เฉินชนะยูเครนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ
สองพันสิบเจ็ด ที่เมืองฝอซานสาธารณรัฐประชาชนจีนนัดที่สอง
ทีมชาติไทยอันดับที่สามสิบของโลกค่ะก็เฉินชนะยูเครนนะคะ
อันดับที่ ยี่สิบหก ของโลกไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โดยได้ประตูชัยจากอรไทยศรีมณีนาทีที่ สามสิบแปด
ทำให้ไทยตอนนี้ก็มี สาม คะแนนเท่ากับยูเครนนะคะ แต่ว่าประตูได้เสียเป็นรองก็เลยรั้งอันดับที่สาม
โดยนัดสุดท้ายค่ะนักเตะชบาแก้วไทยนะคะก็จะพบกับเมียนมาในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด
มกราคมนี้เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตซอลทีมชาติไทย
ก่อนที่จะประเดิมสนามในศึก เอ เอฟ เอฟ เอ เอ เอส Futsal Championship สองพันสิบหก
นัดแรกในกลุ่ม เอ วันพรุ่งนี้นะคะที่จะพบกับติมอร์เลสเต้ โดยบิ๊กป๋อมนายอดิศักดิ์เบญจศิริวัลค่ะ
ประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติก็กล่าวหลังจากจบเกมอุ่นเครื่อง ที่แพ้ให้กับออลสตาร์ ฟุตซอลลีก ไปสองประตูต่อสามเมื่อ วาน นี้นะ เกมนี้ ใน ในรูปแบบของเกมต่างๆ เรา
ว่าพอใจรูปแบบการเล่นโดยรวมค่ะแล้วก็เชื่อว่าดาวรุ่งทุกๆคนพร้อมแล้วสำหรับศึกชิงแชมป์อาเซียน
แต่ยังกำชับว่าต้องยิงประตูให้เฉียบขาดมากกว่านี้ รวมถึงมีสมาธิกับเกมตลอดเวลาด้วยค่ะ
คือน่าจะเป็นจังหวะหลาย ๆ จังหวะในเรื่องการปิดสกอร์ด้วยอะไรอะไรด้วยนะฮะแล้วก็สมาธิของเกม นะครับในบางช่วงบางโอกาส
เกมอาเซียนก็จะไม่เปิดเกมกันในลักษณะนี้กัน หรือเรา จะต้องเจอกับการตั้งรับแบบลึกอยู่ตลอดเวลา นะครับ
วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมค่ะ ส่วนเกมในรอบรองชนะเลิศนะคะ แข่งขันกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด
และรอบชิงชนะเลิศค่ะ ยี่สิบเก้า มกราคม
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดทุกๆนัดของทีมชาติไทย
ในเวลา สิบห้า นาฬิกาค่ะ